เมื่อวานนี้มีเหตุดินถล่มที่จังหวัดน่านนะครับ
มีผู้เสียชีวิตไปแปดคนนะครับ
ก็มาจากพื้นที่ของหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ

วันนี้ทางจังหวัดต้องสั่งห้ามเข้าพื้นที่โดยเด็ดขาดแล้วนะ
เพราะว่าไปเจอรอยแยกเพิ่มเติมนะครับ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่ท่านก็ได้ติดตามความคืบหน้ากันมาตลอดนะครับ

ดินถล่มลงมาทับบ้านเรือนประชาชนสี่หลังคาเรือน

ตำบลบ่อเกลือเหนืออำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับ
อยู่ใกล้กับอุทยานดอยภูคา

นายภัยศาลวิมลรัฐมอบหมายให้กับนายอำเภอบ่อเกลือ
ประสานขอความช่วยเหลือขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่นะครับ
ให้ ออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับ
เพราะว่าในหมู่บ้านนี้เนี่ย
มีอยู่ทั้งหมดหกสิบเอ็ดหลังคาเรือน

ขอให้อบพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อน
เนื่องจากเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตรวจสอบพื้นที่นะฮะ
ไปเจอรอยแยกบนยอดเขาเพิ่มอีกไง
ทีนี้ก็หวั่นจะไม่ปลอดภัยนะครับ
ทางจังหวัดแล้วก็ทางอำเภอบ่อเกลือ

ตอนนี้ตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราว
สำหรับผู้ประสบภัยดินโครนถล่มบ้านห้วยขาบ
อยู่ที่โรงเรียนบ้านสวา ตำบลดงพญาอำเภอบ่อเกลือนะครับ
ระยะทางก็ห่างจากหมู่บ้านห้วยขาด
ที่เกิดเหตุประมาณห้ากิโลเมตร

ทั้งหมดเลยนะฮะมาทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ
ตอนนี้ประกาศเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยแล้ว
ปิดทางเข้าหมู่บ้านห้ามไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าพื้นที่โดยเด็ดขาดนะฮะ
จากกำลังเจ้าหน้าที่ที่ต้องเข้าไปทำงาน

ให้เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครอง

จัดชุดเข้าไปเฝ้าระวังดูเหตุการณ์ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ
สำหรับที่ตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราว
สำหรับผู้ประสบภัยดินโครนถล่มบ้านห้วยขาบ
โรงเรียนบ้านสวานั้นก็มีสถานที่กว้างขวางพอนะครับ
มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ
ก็สามารถที่จะมีอาคารในการรองรับประชาชนได้
เบื้องต้นที่ว่าการอำเภอบ่อเกลือ
กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่
แล้วก็ฝ่ายทหารได้สนับสนุนอาหาร
แจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยแล้วนะครับ
ทางโครงการของชลประธานน่าน
แล้วก็หน่วยทหารพัฒนาการเคลื่อนที่สามสิบเอ็ด
ก็สนับสนุนรถบรรทุกน้ำรถผลิตน้ำปลาปลาเคลื่อนที่
เอามาไว้ให้กับผู้ประสบภัยด้วยนะครับ
เพื่อจะได้เพียงพอสำหรับช่วงที่จะต้องอยู่ที่นี่กันไปก่อน
ทางด้านของนายอำเภอบ่อเกลือ
ในอำเภอปรีชาสมชัยค่ะก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยนะคะ
มีการจัดหาอุปกรณ์เครื่องนอนของใช้ที่จำเป็น
มุ้งหมอนผ้าห่มยากันยุงยารักษาโรค
แล้วก็มีการจัดเจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายปกครองตำรวจแพทย์พยาบาล
ค่ายสุริยพงศ์และแพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลบ่อเกลือ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล

ก็ช่วยดูแลแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่อบพยพมาอยู่ตรงนี้นะคะ
แล้วก็ทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวอำเภอปัวก็สนับสนุนทีมแพทย์พยาบาลมาช่วยกัน
ฟื้นฟูนะคะด้านจิตใจด้วยค่ะให้กับญาติของผู้ที่ประสบภัยและญาติของผู้เสียชีวิตนะคะ
ส่วนผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยขาบ
ผู้ใหญ่ธนวัฒน์จำรัฐก็บอกว่าตอนนี้นะคะได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆแล้ว
คือภัยธรรมชาตินี้มันเกิดขึ้นเร็วมากก็เลยอยากจะให้เข้าไปตรวจสอบพื้นที่ว่ายังปลอดภัยอยู่ไหม

หรือว่าจะซ่อมแซมใหม่มันจะไหวหรือเปล่า
ก็อยากจะให้เยียวยาให้กับผู้ประสบภัยด้วยค่ะ คือตอนนี้ช่วงที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยนะครับทางเจ้าบ้านนะครับได้เสียขวัญนะครับเนาะก็ความรู้สึกทางจิตใจนะครับก็เรื่องบ้านนะครับเรื่องบ้าน
ที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็ ความต้องการของชาวบ้านตอนนี้นะครับก็อยากอยากจะ ย้ายอยากอยากจะย้ายชาวบ้านออกมานะครับ
เพื่อที่จะ ขอปรับพื้นที่
โดยที่มีหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องในพื้นที่

อาศัยแล้วก็ สร้างบ้านเรือนใหม่นะครับ
เพราะว่า ครับที่อยู่ที่กินนะครับถึงถึงจะ เยียวยาให้ชาวบ้านได้ได้ ได้อย่างแท้จริงนะครับเนาะ
นายภัยศาลวิมลรัฐผู้ราชการจังหวัดน่าน
วันนี้ก็ลงพื้นที่ไปปลอบขวัญไปให้กำลังใจชาวบ้านนะครับ
นำถุงยางชีพจากสภากาชาติไทย
มอบให้กับผู้ที่เดือดร้อนด้วยนะครับ
ก็มีผู้ที่เดือดร้อนของหมู่บ้านนี้ต้องมาอยู่ที่ศูนย์ประสบภัยเนี่ยสองร้อยหกสิบเอ็ดคนนะครับ
ก็ มีการมอบเงินให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้งแปดศพด้วยนะครับ

ผู้ราชการจังหวัดน่านบอกว่าขณะนี้สั่งให้ทุกหน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทุกๆด้าน
รวมถึงให้เข้าไปสำรวจพื้นที่ตั้งของหมู่บ้านบ้านห้วยขาบด้วย
ว่าสภาพพื้นที่ยังมีความเหมาะสมหรือไม่
หรือว่ามีความเสี่ยงจากเหตุภัยพิบัติอีกหรือไม่
ส่วนการจะสร้างบ้าน
จะต้องไปสำรวจตรวจสอบเป็นหลังนะครับ
ในการสร้างในการซ่อมว่าเสียหายต้องสร้างใหม่กี่หลัง

มีขั้นตอนการทำงานของทางราชการอยู่นะครับ
ยืนยันว่าทางจังหวัดจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่
ก่อนที่จะให้กลับขึ้นไปหรือไม่เนี่ยนะครับก็
ดูเรื่องความมั่นคงปลอดภัยของพื้นที่ที่เราอพยพลงมานะครับ
ก็ต้องมีการไปพิสูจน์ดูก่อนนะครับ
สำหรับ การดูเรื่องความปลอดภัยนะครับ
เราก็ดูว่าจะมีสไลด์อีกไหมนะครับ

เราก็ให้ทางวิชาการเนี่ยเขาขึ้นไปดูว่าบ้านมันคงแข็งแรงหรือไม่นะครับ
ถ้าบ้านไหนและมั่นคงแข็งแรงและมีความปลอดภัยนะครับ
เราก็อนุญาตให้พี่น้องขึ้นไปได้นะครับ
ส่วนบ้านไหนที่ยังไม่ไม่ไม่ไม่คงแข็งแรงเนี่ยก็อาจจะนะครับ
มีการย้ายจุดนะครับที่ไปจุดที่มีความปลอดภัยมากขึ้น

มันย้ายเฉพาะเป็นหลังเดียวหลังเป็นหลังไปเฉพาะลาย
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เหตุการณ์ดินสไลด์เกิดขึ้นเมื่อหกนาฬิกายี่สิบนาทียี่สิบแปดกรกฎาคม

ขณะที่ชาวบ้านบางคนยังนอนหลับอยู่ในบ้านนะครับ
บางคนก็ตื่นแล้วนะฮะออกมาทำกิจวัตรตามปกติ
ขณะนั้นมีเสียงต้นไม้เสียงดังของดินที่กำลังจะถล่มมาจากด้านบนนะครับ
ซึ่งเป็นภูเขาซึ่งในช่วงเสี้ยววินาทีนั้น
ดินก็สไลด์ลงมาระยะความสูงของการสไลด์ประมาณครึ่งกิโลเมตร
ลักษณะของดินที่สไลด์ลงมากระจายเป็นวงกว้าง
ตำบลบ่อเกลือเหนืออำเภอบ่อเกลือ
ขนาดของก้อนดินบางก้อนเนี่ย
มีบ้านหลังหนึ่งนะครับที่หนีกันไม่ทัน
เสียชีวิตแปดคนนะครับถูกดินสไลด์ทับ
เสียชีวิตอยู่ในบ้านนะครับผู้เสียชีวิตทั้งหมด

เป็นบ้านของครอบครัวอัคระนะฮะ
ก็มีในตุ๋ยอัคระอายุสี่สิบเจ็ดปี
นางกาบแก้วอัคระอายุห้าสิบเจ็ดปี
เด็กหญิงนัทธิดาอัคระอายุสามปี
นางสาวนัทธวันอัคระอายุยี่สิบเอ็ดปี
นางกาอัคระอายุหกสิบสี่ปี
เด็กหญิงชรินรัฐอัคระอายุสิบปี
นางสาวกมลรัฐอัคระอายุสามสิบสี่ปี
และนายธนากรอัคระอายุสามสิบสามปี

ใช่ค่ะก็เป็นญาติกันอาศัยอยู่บ้านหลังนี้นะคะ
ทีนี้เนี่ยจากเหตุสลดนี้ค่ะคุณผู้ชม

เหตุตายยกครัว แปด คนจังหวัดน่าน รอด หนึ่ง คนนะคะ
เป็นทหารพรานน่านรอดเพราะว่าเข้าเวรทำงานรับใช้ชาติ
ทหารพรานต้องเสียพ่อแม่พี่น้องเมียและลูกสามขวบในคราวเดียวกัน

จะเอาหัวใจน้ำตาที่ไหนให้เพียงพอกับความเสียใจและการสูญเสียครั้งนี้
ทหารที่เข้าไปค้นหาร่างสุดท้ายเล่าว่าแม่อุ้ยวัยหกสิบสี่ปี

ร่างแม่อุ้ยถึงโผล่ขึ้นมาเหมือนรออยู่อะค่ะ

งั้นเขาก็อยู่บ้านหลังเดียวกันนี่แหละค่ะนามสกุลเดียวกัน
อาสาสมัครทหารพรานผู้สูญเสียครั้งนี้นะคะ
คืออาสาสมัครทหารพรานกิติพงศ์บัณฑิต
สังกัดกรมทหารพรานที่ สามสิบสอง จังหวัดน่านค่ะ

สูญเสียคนในครอบครัวไปพร้อมกันถึงแปดคน
เขาเล่าว่าตอนเกิดเหตุเขาเข้าเวรพอดี

พอรู้ข่าวก็ยังไม่สามารถกลับบ้านได้นะ

ตอนนี้ยังทำใจไม่ได้เลยค่ะ
มีญาติโทรมาบอกครับ
ว่าเกิดเหตุ ให้มาช่วยกันให้มาพอนะครับ

แล้วก็เลยพอเสร็จสิ้นภารกิจ
ผมก็เลยมาครับขึ้นมาโดย

ในแปดศพที่เสียชีวิตของครอบครัวนี้ก็มีภรรยา
ลูกสาวของอาสาสมัครทหารพรานกิติพงศ์ด้วยนะครับ
ภรรยาก็คือนางสาวนัทวันอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
ลูกสาวเด็กหญิงนัทธิดาอายุเพิ่งสามขวบเท่านั้นนะฮะ
คนในครอบครัวนี่ก็เป็นพ่อตาแม่ยายพี่น้องฝั่งภรรยาทั้งหมดเลยนะครับ
พิธีศพทั้งแปดศพตอนนี้จัดสวดพระอภิษฐรรมอยู่ที่วัดพระธาตุดวงคุ้ม

ก็อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนสวาที่ตั้งเป็นศูนย์อพยพชั่วคราวนะครับ
บรรยากาศงานศพก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า
อาสาสมัครทหารพรานกิติพงศ์ ได้ถือรูปลูกสาววัยสามขวบ
มาตั้งไว้ที่หีบศพด้วยความอาลัย
ในงานก็มีพวงหลีดจากพลโทวิจักษ์สิริบันศพ

ผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่สามสิบแปดและภริยา
ข้าราชการของกรมทหารพรานที่สามสิบสองแล้วก็หน่วยงานอื่นด้วย

ทางครอบครัวก็จะหารือกันอีกครั้งหนึ่ง

ก็อาจจะจัดตามประเพณีของทางชนเผ่าลัวด้วยนะครับ
ส่วนเหตุการณ์สถานการณ์ดินสไลด์
ในพื้นที่ตอนนี้ก็ถือว่า
อยู่ในช่วงของการยังต้องเฝ้าระวังต่อนะครับ

จะมีตกจะมีถล่มอะไรลงมาเพิ่มหรือเปล่า ค่ะ

เขาเจอพวกดินแยกอยู่ไง

ดินมันสไลด์ลงมาอีกเนี่ยมันไม่ปลอดภัย

ฝนจะตกหนักนะคะภาคเหนือภาคอีสาน

คือตกทั่วประเทศนะคะแล้วก็คาดว่าปีนี้
ในช่วงหน้าฝนฝนจะเยอะกว่าปีที่แล้ว
ประมาณร้อยละสิบนะคะปริมาณฝนเนี่ย
มันจะตกหนักดังนั้นตอนนี้ค่ะ

ทุกจังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงนะให้เฝ้าระวัง

เฝ้าระวังแล้วให้แจ้งเตือนประชาชน

แล้วก็จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดน่านนะคะ
ท่านนายกรัฐมนตรีก็ออกมาแสดงความเสียใจ

ดินโครนถล่มทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงแปดศพนะคะ